ตั้งคำถามหน่อยละกันค่ะไม่กลัวโควิดเหรอ ถามใคร
คนใกล้ตอบว่ากลัวและคนอื่นเขาก็กลัวกัน
แต่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในเจียงจังหวัดเชียงใหม่น่าจะไม่กลัวค่ะ
แล้วยังไม่กลัวตำรวจอีกด้วยนะคะที่บอกว่าไม่กลัวโควิด
เพราะเขาไม่ใส่หน้ากากอนามัยเลยสักคนและถามถึงเรื่องไม่กลัวตำรวจเหรอ
เพราะเขาไปก่อเหตุความวุ่นวาย ขออนุญาตนิดหนึ่งได้ไหม
อยากให้คุณอนุทินเนี่ยหวดจังเลยได้ไหม ได้ได้ได้
หวดหน่อยสักทีสองทีเนี่ยนะคะกลุ่มคนกลุ่มนี้ไปสร้างความวุ่นวาย
ในโรงพยาบาลที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
เพราะว่าเพื่อนของเขาได้รับบาดเจ็บเขาก็เอาเพื่อนใส่รถเก่งคันนี้นะ
ผ่านเข้ามาในโรงพยาบาลจอดที่หน้าโรงพยาบาล
เพื่อนก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่เข็นเข้าไปในห้องไอซียู
เพราะเขาบอกว่าล้มแขนหักหรือว่าข้อมือหักอะไรสักอย่างประมาณนี้แหละ
และในช่วงที่เพื่อนเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู แล้ว คนอื่นๆที่พาเข้ามาก็จะต้องผ่านการตรวจคัดกรองของทางโรงพยาบาล
ไม่ว่าจะเป็นตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือก่อนและทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะ
ซึ่งนี่เป็นคำเตือนจากเจ้าหน้าที่จุดคัดกรองของโรงพยาบาลที่เขาทำหน้าที่อยู่
โจกลุ่มนี้โวยวายพูดจาแดกดันเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกรู้แล้วรู้แล้วไปเที่ยวมาไง
เลยไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยอ้าวแล้วมันใช่ธุระของเจ้าหน้าที่ไหมคะคุณต้องดูแลตัวเองนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นที่เขาลงมาจากรถเก๋งมาแดกดันเจ้าหน้าที่พูดแบบนี้แล้วไม่ยอมไปไหน
ถามว่าพอไหมไม่พอพวกเขามีเยอะเขาพามาอีกค่ะ
มาด้วยรถจักรยานยนต์เลยทีนี้และทุกคนสภาพเหมือนกันคือไม่สวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็มาทะเลาะกับเจ้าหน้าที่อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลบริเวณหน้าห้องฉุกเฉินแบบนี้
เจ้าหน้าที่พยาบาลก็คือเขาไม่อยากให้เข้าไปแต่กลุ่มนี้เขาอยากไปรอเพื่อนอยู่ใกล้
มันเข้าไปไม่ได้ค่ะเพราะคุณไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะแล้วมากันหลายคนแบบนี้
ขออนุญาตทำแต่ว่าด้านหลังของสไมลี่มันไม่ได้เป็นแบบนี้มันเป็นนิ้วกลางไง
คำว่านิ้วกลางก็รู้อยู่แล้วเนาะมันเป็นคำด่าเนี่ยนะคะ
ยกแบบนี้ใส่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกไม่ไหวแล้ว
ตำรวจตำรวจมาช่วยหน่อยตำรวจเข้ามาช่วยเจรจา
สรุปสุดท้ายแล้วกลุ่มนี้ยอมกลับไปนะคะ
ตำรวจสพแม่ริมค่ะแม้ว่าจะมาเจรจาในคืนวันเกิดเหตุ
แต่ก็จะต้องดำเนินคดีต่อไปก็คือการเชิญตัวกลุ่มวัยรุ่น
สรุปแล้วเขามีทั้งหมดแปดคนนะคะ มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นขออภัยค่ะหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นบอกว่า
จริงเขารู้อยู่แล้วแต่อย่างที่เขาบอกไป
ไปเที่ยวมาไงมันก็เลยไม่ได้ใส่ไง
ส่วนเรื่องที่ชูนิ้วกลางให้พยาบาลปฏิเสธว่า
ไม่ได้ทำฟังเสียงเขาค่ะ
คือเพื่อนผมเจ็บใช่ไหมครับ ผมก็ร้อนใจ แล้วเขาก็เตือนผมว่าให้ใส่ผ้าแมส พยาบาลเขาฝากป้าอีกคนนึงมาบอกให้ผม ผมกำลังลงมาแล้วเขาบอกน้องใส่แมสตัวเนอร์ผมก็บอกครับ แล้วพยาบาลเขาก็มาเตือนผมอีกรอบ น้องใส่แมสตัวนะผมก็บอกครับผมรู้แล้วครับ แครับ ครับ ครับ ล้วพอผมขึ้นเสียงปุ๊บ เขาก็มาหาว่าผมว่าแล้วน้องมา
อยู่ที่เจ้าหน้าที่ไปเตือนคุณและใช้เสียงที่มันดังขึ้นปัญหามันอยู่ที่คุณนั่นแหละที่คุณไม่ใส่ตั้งแต่แรกตอนออกจากบ้าน

ดูว่าต้นต่อของปัญหาเกิดจากอะไร

เออเรื่องนี้พลตำรวจตรีพิเชษจิระนันตสิน

นำตัวกลุ่มวัยรุ่นมาตักเตือนให้คำแนะนำเกี่ยวกับสถานการณ์
เชียงใหม่ก็ไม่ธรรมดานะตอนนี้ผู้ติดเชื้อนี่เยอะเหมือนกันนะคะ
เบื้องต้นทำทันบนไว้บันทึกประวัติ
แล้วก็เรียกผู้ปกครองมาทำประวัติรับทราบไว้
หากพบว่าอนาคตยังมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะวัยรุ่นเนี่ย
ตรการลงโทษมีแน่นอนค่ะ
อืมไหวไหม

ไม่ไหวอยู่บ้านอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ